ที่มีคนร้ายก่อเหตุยิงเด็กชายสองคนอายุเพิ่งสิบสี่นะคะ
คนหนึ่งเสียชีวิตคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บ

เบื้องต้นตำรวจบอกว่าตั้งปมเรื่องเอาไว้สองอย่างหนึ่ง

หรือสองอาจจะเป็นกรณีที่ว่าเด็กที่เสียชีวิตกับบาดเจ็บเนี่ยค่ะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปแล้วปลาประทัดลงพื้นครับ
แล้วทางผู้ก่อเหตุอาจจะโกรธโมโหหรืออะไรก็ไม่รู้ยิงใส่เลย ยิง
ตั้งเอาไว้สองเรื่องค่ะไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ
คือเด็กที่ถูกยิงเนี่ยค่ะคือเด็กชายวรวุฒิหรือน้องตั้มอายุ๑๔
กระสุนเข้าคอตัดเส้นเลือดใหญ่คนนี้เสียชีวิตอายุสิบสี่เองนะคะ
อีกคนนึงค่ะเด็กชายอัครชัยอายุสิบสี่เหมือนกัน
กระสุนเข้ากลางหลังทะลุอกบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนมิตรภาพช่วงจุดกลับรถบ้านหนองพึ่ง
ตำบลพันดอนอำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานี
คือน้องทั้งสองคนเลิกเรียนชวนกันไปเล่นกีฬา
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปเล่นกับเพื่อนที่บ้านน้ำคล้อง
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นสี่ถึงห้านัดแล้วคนหนึ่งเสียชีวิต

วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
ไปตรวจสอบคดีนี้ด้วยตัวเอง ครับ
ให้เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องตรวจโลหะ
หาหัวกระสุนปืนที่คนร้ายยิงห้านัด
เพราะว่าเจอปลอกกระสุนปืนจุดสี่ห้าทางแยกบ้านน้ำคล้อง
เจอหัวกระสุนปืนจุดสี่ห้าหนึ่งนัดนะคะ
แต่เบื้องต้นคือยิงสี่ห้านัดนะคะ

อยากจะแบบขยายผลตามตัวคนร้ายให้เจอ
ทีนี้ค่ะได้มีการประชุมสรุปความคืบหน้าในการตามตัวคนร้าย

พอจะรู้เบาะแสของปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
แล้วก็จะได้ขยายผลไปหาตัวคนร้ายให้ได้
มุ่งปมในการก่อเหตุเอาไว้สองเรื่อง

เรื่องแรกอาจจะเป็นลักษณะที่ว่า
เด็กที่เสียชีวิตกับบาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์ไปปาประทัดลงถนน
แล้วมาเจอกลุ่มคนร้ายเขาไม่พอใจยิงปืนใส่
หรืออีกประเด็นนึงก็คือยิงผิดตัวหรือเปล่า

หรือว่าคนร้ายมาดักรอใครก็ไม่รู้ริมถนน
แล้วยิงผิดตัวยิงใส่เด็กหรือเปล่านะคะ
ทีนี้ค่ะคุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ

ริมถนนสายมิตรภาพมุ่งหน้าไปขอนแก่น ครับ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าหลังเกิดเหตุเอ่อก่อนเกิดเหตุนะคะ

เขาก็มีเพื่อนไปกันสี่คนขี่รถจักรยานยนต์กันไปสองคันนะคะ

พอมาถึงถนนมิตรภาพก็ย้อนสอนเพื่อที่จะยูเทิร์นระหว่างทาง
เหมือนกับว่ามีการจุดประทัดโยนลงพื้นกันจริง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเลยโดนคนร้ายยิงใส่ไปห้านัด

วันนี้ครอบครัวของน้องตั้มที่เสียชีวิตนะคะ
ได้จัดพิธีชาปนกิจที่วัดป่าบ้านสี่แจ เพื่อน
เพื่อนนักเรียนคุณครูญาติญาติมาร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะ

บรรยากาศเศร้ามากค่ะ
แม่ของน้องตั้มเนี่ยต้องให้ญาติมาดูแลอย่างใกล้ชิด
เพราะทำใจไม่ได้แม่ทำใจไม่ได้จริง
หลังจากเสร็จพิธีแม่น้องตั้มบอกกับทีมข่าวของเรา

บอกว่าน้องตั้มอยู่กับปู่ย่าและพี่สาว
แม่เนี่ยทำงานที่กรุงเทพน้องตั้มไม่ดื้อนะ
งงมากทำไมน้องตั้มต้องมาเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้
อยากจะให้ตำรวจเร่งตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ฝากบอกมือปืนที่ก่อเหตุเลยนะคะ
ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวคุณ

มามอบตัวเถอะมาขอขมาศพของน้องตั้มเถอะ

เหมือนแบบทำอะไรก็ไม่ถูกแบบตกใจว่า

แม่ของเขาเขาจะรู้สึกยังไง
ถ้าเกิดคนที่อยู่ตรงจุดนี้เป็นลูกชายเขา

ถ้าเจ้าตัวเขารู้ตัวขอให้เขาออกมามอบตัว
แล้วก็มาขอเข้ามาศพหรือว่ายอมรับผิดต่อตัวคนตายด้วย
พี่สาวของน้องตั้มบอกว่าหลังเลิกเรียน
ก็นั่งรถกลับมาที่บ้านนะคะนั่งรถคนละเที่ยวกับน้องตั้มนะคะ
พอมาถึงก็ไม่เห็นน้องอยู่ที่บ้านไม่รู้ว่าน้องไปไหน
ปกติน้องจะออกไปเตะตะกร่อที่โรงเรียนใกล้ใกล้บ้าน ครับ
พอสองทุ่มครึ่งมีโทรศัพท์จากเพื่อนน้อง
โทรมาบอกว่าน้องโดนยิง รีบตามไปโรงพยาบาลค่ะ
พอไปถึงหมอบอกว่าอาการหนักมากหายใจได้เองแค่
เพราะกระสุนมันเข้าคอเลยค่ะคุณผู้ชม
คือตอนนี้ตำรวจก็ลงพื้นที่แกะรอยหาเส้นทางของคนร้าย
ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดแถวนั้น
เพื่อเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ตัวคนร้ายค่ะ